เกาะติดข่าวเช้าหน่อยแล้วกันนะคะคุณผู้ชม
พิษจากภาพหลุดลายหลุดค่ะ

แต่ดูเหมือนเจ้าตัวนะคะจะยังยิ้มออกนะ
เพราะว่าคือเมื่อวานนี้เดินทางไปออกงานอีเวนต์

แฟนคลับนะแห่ไปให้กำลังใจกันโอ้

มาจากเหล่าแฟนคลับค่ะที่พากันแชร์ภาพ

ของพระเอกคนดังค่ะซึ่งเจ้าตัวนะ

แล้วก็ในโซเชียลเขาบอกด้วยนะว่าแฟนคลับบางคนน่ะ

ขอบคุณนะครับทุกกำลังใจ ที่มาให้กับผมตลอดนะครับเอ่อ
ผมไม่พูดอะไรมากแต่
ก็ ขอบคุณนะขอบคุณที่ให้กำลังใจนะ แล้วก็
ใจในตัวผมนะครับขอบคุณครับ จ้าจ้า
จ๊ะมีแต่คำว่าขอบคุณสิ้นเสียงพี่หมื่นโป๊ปเมื่อไหร่นะคะ
บอกเลยว่าทุกคนนะเข้าใจในตัวผมมากเลยนะคะ
ตะโกนบอกว่าตะโกนนะบอกว่ารักโป

ส่วนอีกคลิปนะคะ

เรียกว่าเล่นตัวเองเจ็บน้อยที่สุดหรือเปล่านะคะ
เมื่อเจ้าตัวขอควักกระเป๋าให้เงินเด็กที่มาเล่นเกมนะคะ

เขาเป็นคนรักเด็กอะไม่ดีเหรอ?
พอดีว่าเป็นคนชอบดูแลเด็ก
นะคะก็เรียกเสียงกรี๊ดกันไปนะคะ

ไม่รู้อะหมื่นหมื่นนึงหมื่นนึงนะคุณผู้ชม
เรื่องนี้ก็ทุกคนก็เป็นกำลังใจให้พี่หมื่นโป๊เหมือนเดิม

อันนี้ก็เช้าเหมือนกันคุณผู้ชมค่ะจ๊ะอาสยามคุณผู้ชม
ก่อนหน้านี้เนี่ยเจ้าตัวบอกแล้วนะคะว่าเตรียมรับกระแสดราม่า
เรื่องการกลับมาทวงบันลังความแซ่บสไตล์คันหู

เซ็กซี่มากเวอร์ชั่นสุดนะ
เพราะว่าก่อนหน้านี้จ๊ะก็ออกเพลงมาแต่ว่าไม่ได้รุนแรงมากเท่าไหร่
แต่พอเวอร์ชันนี้ค่อนข้างแซ่บหนักมากกับท่าเต้นแล้วก็รวมถึงเนื้อเพลงด้วย

แต่ที่จ๊ะจะไม่ทนนะคะก็คือคอมเมนต์ที่มันไม่เป็นความจริงค่ะ
ต่อว่ากันรุนแรงมากเลย
สืบเนื่องมาจากข่าวของเธอนะจากไทยรัฐออนไลน์นี่แหละ
มีชาวเน็ตเข้ามาคอมเมนต์แบบแรงเลย
ว่าเพราะแบบนี้ไงถึงถูกเอาไปเปรียบเทียบ

ไม่สามารถที่จะอ่านออกอากาศได้นะคะ
ว่าถ้าเธอขายบริการจริงเธอจะมาร้องเพลงทำไม
ขายเงียบคนไม่รู้คนไม่ด่าดีกว่าไหม

ถ้าขายจริงหรือเป็นเมียน้อยใครจริง
ก็คงจะมีใครหลายคนออกมาแฉแล้ว
ก่อนจะปิดท้ายด้วยว่าชีวิตจริงไม่ได้เป็นคนเลวนะคะ
ก็ตามคอนเซ็ปต์เธอเธอเคยบอกเอาไว้ว่า
แรงแต่ไม่เลวนะคะ
ผลงานล่าสุดไม่แร็ดอยู่ยากแร็ดมากอยู่ได้คุณผู้ชมค่ะ

คือถ้าเกิดว่าคนที่เต้นเป็นตามสไตล์ของเธอเนี่ยก็จะเข้าใจในท่าเต้นนะ
แต่บางคนเนี่ยพอเห็นเสื้อผ้าหน้าผมปุ๊บอาจจะไม่เข้าใจ

เนี่ยจะเห็นเลยนะว่าชีวิตจริงของเธอเนี่ยเรียบง่ายเหลือเกิน
อยู่กันแบบง่ายกับคุณพ่อคุณแม่นะคะ
ตัวเธอเองเนี่ยเป็นคนที่ขยันทำบุญขยันช่วยเหลือผู้ตกทุกข์ได้ยากอยู่ตลอด
อันนี้เนี่ยเป็นสิ่งที่ถ้าใครที่เป็นแฟนคลับเนี่ยจะได้เห็นมุมนี้ของจ๊ะอยู่แล้วนะคะ
อันนี้คือเราอยากจะนำเสนอทั้งสองมุมนะในส่วนของงานก็คืองาน
ในส่วนของไลฟ์สไตล์จริงก็คือไลฟ์สไตล์จริงของเขา
ถ้าเกิดว่าใครที่อยากจะรู้จักตัวตนของจ๊ะเนี่ยแนะนำว่าให้เข้าไปดูในไอจีของน้อง
เพราะว่าน้องเนี่ยมีหลากหลายมุมเนี่ยมุมที่ดูแลคนเท่าคนแก่
มุมที่ใครเห็นใครก็รักก็มีเหมือนกันนะคะ
แล้วก็มีหลายคนที่เข้ามาให้กำลังใจนะคะ
ประเด็นนี้ก็จบไปแต่จริงแล้วอีกหนึ่งประเด็นก็คือ
พี่หมื่นโป๊ปของเรายังไงคุณตอนนี้เนี่ยก็มีกระแสดราม่าออกมาเยอะแยะ
พ่วงไปถึงหมวยลี่ที่มีข่าวด้วยนะคะ
ซึ่งหมวยลี่เองเขาก็ออกมายืนยันนะว่าจริงแล้วเนี่ยเป็นไลน์ของเธอ
แต่ว่าไลน์นั้นถูกแฮ็กเอา ก็ไม่รู้ว่าใครแฮ็กหรืออะไรยังไง
ซึ่งเธอก็ได้มีการเดินทางไปแจ้งความดำเนินคดีเป็นที่เรียบร้อยแล้ว

หนุ่มที่เป็นแฟนแฟนเก่าแฟนเก่า
ของหมวยลี่เนี่ยเขาออกมาคอมเมนต์
ซึ่งเป็นไปในเชิงต่อว่าทางด้านหมวยลี่เป็นคนบงคนบาปอะไรแบบนี้เลยนะคะคุณผู้ชม
ซึ่งจะจริงเท็จแค่ไหนไม่รู้แต่ที่รู้เดี๋ยวรอฟังกันอีกทีหนึ่ง
ถึงบทสรุปของเรื่องนี้นะคะ
ว่ามันมีหลายตัวละครเหลือเกินนะ